อะไรกินอร่อยกันดีกว่านะครับที่จังหวัดชนบุรีเขาบอกว่าข้าวต้มร้านนี้อร่อยยืนหนึ่ง
โห ยืนหนึ่งแล้วก็เด็ดเดี่ยวเรื่องความอร่อยแล้วก็ถ้าไปที่ชลบุรีต้อง ไปร้านนี้ ไม่อยากให้คุณผู้ชมพลาด ค่ะ อืม

ข้าวต้มปลารสเด็ดอยู่ที่ไหนอะไรยังไงติดตามเลยในช่วงของตลอด กิ น ตลอด กิน
มันฟินนะลูก กินแล้วอร่อย
ก็เลยถึงบอกแนะนำแล้วยิ่งกินกับปลาตังโกด้วยนะคะปลาตังโกฉีกข้างบนนะลูกรสชาติสิบคะแนนเต็ม
สวัสดีค่ะ เจ๊เตียงนะจ๊ะ เป็นเจ้าของข้าวต้มโจ๊กเจ๊เตียงจ้า ตั้งอยู่ที่แหลมแท่นบางแสนจ้า

จากแม่ค่ะ แม่เป็นคนจีนมาจากเมืองจีนเลยนะจ๊ะเขาก็บอกเรามาว่าของทุกอย่างที่เราต้องทำมาเนี่ยเราต้องใส่ใจ
เราเป็นคนกินเก่งต้องสองถ้วยค่ะ เราเวลาเราไปกินร้านอื่น มันจะเป็นอย่างเงี้ยถ้าเผื่อในหนึ่งถ้วยของป้าเตียงนะทำได้สามชามค่ะ ใส่แค่น้ำเพิ่มไปเท่านั้นเอง
ของป้าสดทุกวันจ้ะเพราะป้าซื้อทุกวันเช่นกุ้งหมึกหมูสับนี่ทุกวันเราซื้อเองมาซื้อมาซี่โครงก็ต้องสั่งเองเลือกเองทุกอย่างเลือกเองถ้าเผื่อเราไม่เลือกเราก็ไม่ได้ของดี
เจ๊เจียงถูกบ่มมาจากพี่กับน้องต้องไปตลาดต้องเลือกของเองต้องทำอะไรเองเขาสอนวิธีในการเลือกตั้งแต่เด็กๆเราก็ต้องเลือกจากสดค่ะเราต้องดูของนะคะลูกไปตลาดปั๊บตาเราต้องดูดูว่าของเราสดไหมอ่าถ้าเผื่อไม่สดไม่เอาเราเดินผ่านเจ้าไหนสดเอาเจ้านั้นจ้ะ
มีข้าวต้มมีโจ๊กแล้วก็มีก๋วยจั๊บจ้ะ
มีซี่โครงมีหมูสับมีกุ้งมีปลาหมึกต่างกันที่เส้นกับข้าวเท่านั้นเองลูก
ราคาก็จะมีพิเศษกับธรรมดาค่ะ ธรรมดานี่ แปดสิบ บาทนะจ๊ะ พิเศษนี่ หนึ่งร้อย บาทจ้ะ ถ้าเผื่อชอบไข่ออนเซนก็บวกอีก สิบ บาทจ้ะ
ซี่โครงหมูสับหนึ่งไอ้ซี่โครงหมูสับนะคะ แล้วก็รวมมิตรค่ะ ซี่โครงของป้านะคะ
ไม่ใช่เป็นซี่โครงชิ้นแค่ตรงนี้แต่เป็นซี่โครงที่จะประมาณในสามนิ้วแล้วก็ที่อื่นเจ้าอื่นบางคนเขาต้มแล้วเหนียวแต่ของเรานิ่ม นุ่มและหอมรันจวนใจ
อันนี้ขึ้นชื่อเลยร้านดังก็อร่อยอยู่แล้วค่ะแล้วก็ของก็คือแบบให้แน่นมากเครื่องแน่นๆเลย
ก็รสชาติอร่อยครับหมูสับอร่อยแล้วก็ได้บรรยากาศ

เปิดทุกวันนะคะเวลาเปิดนี่ก็ประมาณเจ็ดโมงครึ่งค่ะเราเราจะปิดร้านก็ประมาณสิบเอ็ดโมงค่ะ

เจ๊เตียงนะคะ ศูนย์ แปด หก แปด แปด
เชิญชวนแวะทานข้าวต้มโจ๊กเจ๊เตียงได้นะคะ
คิดถึงข้าวต้มคิดถึงเจ๊เตียงจ้า
สุดยอดเลยมีโอกาสลองไปกันดู